สมุทรปราการค่ะมีวัยรุ่นนะคะทำร้ายร่างกายกัน
ประเด็นก็คือเหมือนแค่ขี่รถผ่านกันมองหน้าแล้วทำหน้าไม่ดีใส่
ถึงขั้นรุมทำร้ายกันเดี๋ยวคุณผู้ชมลองไปดูเหตุการณ์ค่ะ
นี่ค่ะโอ้โหจะได้ยินเสียงตะโกนว่ารุมทำไมรุมทำไม
เพราะว่าในภาพจะเห็นนะคะว่ามีวัยรุ่นถูกรุมทำร้าย

กลุ่มวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งกำลังรุมทำร้าย
ในเจมส์ค่ะที่ขี่รถมากับฝนแฟนสาวเจมส์ถูกรุมจนสลบกองอยู่ข้างถนน
นิวกับนนเข้าไปช่วย อิ๊งกับแตงกวาขับรถยนต์ตามมาแล้วมาช่วยแล้วเอามือถือถ่ายคลิป
กลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุเลยขึ้นรถหลบหนีไปนะคะ ก็มีการบาดเจ็บด้วยนะคะ
มีคนถูกฟันมีแบบมือเปื้อนเลือดเต็มไปหมด ภาพจากกล้องวงจรปิดค่ะ
เวลาประมาณตีสองครึ่ง รถของแตงกวาขับเข้าไปในโรงพยาบาล
มีวัยรุ่นหลายสิบคนขี่รถจักรยานยนต์ไล่ตามหลังมาค่ะ ฮะ
กลุ่มวัยรุ่นไปยืนดักพร้อมอาวุธด้วยนะคะ มีมีดยาว
แล้วก็จะเห็นวัยรุ่นที่ใส่เสื้อกันหนาวสีขาวอุ้มรูปปั้น
แล้วทุ่มใส่รถเก๋งของแตงกวา เอามีดฟันรถทุบรถ
นี่เห็นไหมแต่ละคนถือมีดยาวกันไป แตงกวาก็ตกใจขับรถวนแล้วไปจอดหน้าทางเข้าโรงพยาบาล
กลุ่มคนเจ็บก็ลงมาจากรถนะคะ พาตัวเข้าไปในโรงพยาบาล
แต่ก็มีวัยรุ่นคนเดียวกับที่อุ้มรูปปั้นแล้วก็ทุบใส่รถนะคะ ครับ
ขอมีดยาวจากเพื่อนแล้วพยายามจะเข้าไปใส่ต่อในโรงพยาบาล
คุณผู้ชมคะขนาดคนเจ็บเข้ามาโรงพยาบาลแล้วเนี่ยยังตามมายังไม่หยุดไงคะ
อันนี้ไงฮะ นี่ๆ มาแล้วใช่ไหมนี่เนี่ยจะ ตามเข้าไปเนี่ยดูสินี่จะตามเข้าไปจะไปคว้ามีดจากเพื่อน แล้วจะตามไปในโรงพยาบาล ครับ
ทีนี้มาดูสภาพรถก่อนนะคะ สภาพรถของแตงกวาพังยับ
กระจกด้านข้างฝั่งคนขับแตกอย่างที่เห็น เละเลย
รอบรถ ถูกทุบ ถูกของมีคมฟัน ยางรถแตก
เละมาน้อง คิง รถนี่เละ ครับโอ้เละเลยครับเนี่ย
แตงกวาเจ้าของรถคันนี้บอกว่าวันเกิดเรื่องเนี่ยเธอไปดื่มกับเพื่อนหกคน
ก็มีเจมส์กับฝนเป็นแฟนกันเขาขี่รถจักรยานยนต์กันไป
นนกับนิวก็เป็นแฟนกันขี่รถจักรยานยนต์ส่วนแตงกวากับอิงแฟนหนุ่มขับรถเก๋งหนึ่งคัน
ฝนที่เป็นคนขี่เจมส์เป็นคนซ้อนดันไปเจอกับกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งที่กำลังลองรถอยู่
ขี่ไปมาอยู่บนถนน เจมส์เนี่ยก็ไม่พอใจหันไปชักสีหน้าใส่นั่นแหละ ครับ
กลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนั้นก็เลยไม่พอใจไล่ตามมาทำร้ายเจมส์
ด้วยความที่คนขี่ก็คือฝนแฟนสาวเป็นผู้หญิงอะค่ะคนขี่เป็นผู้หญิง
ตกใจบิดหนีกลุ่มวัยรุ่นจนสุดท้ายเจมส์ถูกทำร้ายจนสลบที่ข้างทาง
นนกับนิวไปช่วยแตงกวากับอิงขับรถตามไปช่วยแล้วก็ถ่ายคลิปเหตุการณ์
ทีนี้พอกลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุเห็นว่าพวกเธอตามไปช่วยกัน
แล้วก็มีมือถือถ่ายคลิปเอาไว้เป็นหลักฐานเนี่ยมันก็เลยขึ้นรถหนีกันไป
เธอก็เลยเอาเจมส์ขึ้นรถเก่งของเธอเพื่อไปส่งโรงพยาบาล
ขับกลางถนนกันเยอะเลยแล้วขับปาดไปปาดมาอะไรประมาณเนี้ย
แล้วทางผู้ชายที่ซ้อนรถแฟนของเขาก็ไม่ค่อยไม่แบบไม่พอใจอะไรอย่างนี้ค่ะ
คือชักสีหน้าไปไม่พอใจเพราะว่าไปเจอกลุ่มเด็กพวกวัยรุ่นนี้
เหมือนแบบมาก่อกวนตอนจังหวะที่ขับรถกลับอย่างเงี้ยแล้วทางฝั่งเด็กวัยรุ่นนั้นอะ
เขาก็เห็นว่า ทางคนของเรา ดึงชักสีหน้าอะไรอย่างนี้ไม่พอใจ
เขาก็เลยแบบมาหาเรื่องอย่างนี้
ทีนี้ค่ะตำรวจสพพระสมุทรเจดีก็บอกว่า
เบื้องต้นนะคะสามารถจับตัววัยรุ่นสองคนที่อยู่ในคลิปได้
หนึ่งในคนที่ถูกจับก็คือนายสิทธิศักดิ์ศรีโพช้างอายุ ยี่สิบหก ปี

นายสิทธิศักดิ์ให้ข้อมูลแบบนี้นะคะ
บอกว่าเขากับน้องชายเนี่ยกำลังขี่รถจักรยานยนต์กันคนละคัน
ไปหาข้าวกินถนนสุขสวัสดิ์มุ่งหน้าสามแยกพระสมุทรเจดี
แล้วไปเจอแก๊งวัยรุ่นลองรถอยู่
ในนั้นมีรุ่นน้องที่รู้จักกัน
ทีนี้ทางฝั่งคู่กรณีเขาขี่รถออกมา
แล้วคนที่เป็นผู้ชายตะโกนให้ของลับ
ทำให้กลุ่มรถจักรยานยนต์ก็เลยตามไป
ตัวเองก็เลยตามไปด้วยกลัวน้องจะได้รับอันตราย
พอไปถึงคนเจ็บเขาถูกรุมทำร้ายไปแล้ว ครับ
เพื่อนของคนเจ็บก็มีมีดนะ

เนี่ยแต่มีดเหมือนกับบาดตัวเอง
สงสัยที่เห็นในคลิปว่ามือเปื้อนเลือดอะไรด้วยใช่ไหมคะ

ตัวนายสิทธิศักดิ์บอกว่าไม่ได้ตามไปหาเรื่อง

ว่าตกลงคู่กรณีเนี่ยเป็นใครทะเบียนรถอะไร

แต่ตามภาพในกล้องวงจรปิดมันแบบ

มันไม่ใช่แค่ตามไปดูทะเบียนหรือเปล่า

ก็เหมือนกับว่า
มีคนให้ ให้ของลับเรา คนที่ให้นี่เขามาเขามามารถอะไรมากี่คน ใช่ครับชูให้ของลับมาเลย

ใช่ครับ มาคันเดียว มากี่คัน
นั่งซ้อนแล้วดูท่าทางเหมือนจะเมาอะพี่
ผมเจ็บตัวแล้วผมก็เลยอยากรู้ไงว่าคู่กรณีเออขับรถป้ายทะเบียนอะไร
ผมก็เลยบอกว่าไอ้น้องขี่ไปตามดูให้พี่หน่อย
ว่าใครเป็นคนทำพี่
ทางฝั่งกลุ่มผู้ก่อเหตุอ้างว่าคนเจ็บ
โชว์ของลับแจกของลับก่อนไปท้าทายเขาก่อน

ฝั่งคนขับรถเก่งให้ของลับกลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุก่อนจริง

แล้วก็เป็นการสมัครใจทะเลาวิวาส

ตำรวจบอกว่าก็ต้องแจ้งความทั้งสองฝ่ายครับ
ร่วมกันทะเลาวิวาสในที่สาธารณะ

และล่าสุดผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรปราการลงมาติดตามคดีด้วยตัวเอง
แล้วก็บอกว่าจับวัยรุ่นได้แล้วสี่คนยังเหลืออีกสามคนอยู่ระหว่างติดตามตัว
ทั้งสี่คนเขาก็รับสารภาพตลอดข้อกล่าวหาถูกแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกาย
ทำให้เสียทรัพย์ก่อความวุ่นวายเรื่องของการพามีดไปในที่สาธารณะ
ข้อมูลชุดชุดสืบสวนนะคะยังพบว่าในวันเกิดเหตุ
กลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้อัดคลิปตอนอยู่รวมกลุ่มกันที่บริเวณถนนสุขสวัสดิ์
ป้อมพระจุลจอมเกล้า แข่งรถกัน เบิ้ลรถเสียงดัง กัน โอ้โห ครับ
มันก็มีการรวมกลุ่มก่อเหตุวุ่นวายกันก่อนจริง

ชาวบ้านแถวนั้นก็เดือดร้อนสิครับเนี่ย อันตรายด้วยนะครับ ค่ะ